จิตครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือประตูชัยครับสถานที่สำคัญของประเทศลาว
ทันทีที่เมืองทองยูไนเต็ดถึงสนามบินวัดไตในกรุงเวียงจันทร์
แฟนบอลและสื่อมวลชนสปปลาวก็มารอต้อนรับนักเตะกิเลนผยองอย่างอบอุ่น
ในการทัวร์ครั้งแรกของสโมสร
จากนั้นขุนพลเมืองทองก็แวะมาที่ประตูชัยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของลาว
สองดาวเตะทีมชาติไทยก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก
ส่วนการแถลงข่าวที่โรงแรมลาวพลาซ่าก่อนเกมกระชับสัมพันธ์เพื่อนบ้านอาเซียน
ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ บุญลับเคนกิติศักดิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมลาวพรีเมียร์ลีกออลสตาร์
ยอมรับว่าเมืองทองมีเกมบุกน่ากลัวโดยเฉพาะสามประสานในแนวรุก
และหวังว่าจะไม่เสียถึงห้า ประตูเหมือน สุโขทัย ในศึกไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพ ครับ ผมก็ ถือว่าเป็น กิจกรรม ที่ดีเป็นแมตช์ที่ดีแล้ว ก็บ่ถึงฮัดร้อยก็แม่นเก้าสิบเนาะเพราะว่ามันหลายๆทีมมารวมกันมาเตะนัดเดียวนี่ลำบากบ่คือสโมสรเนาะแต่ว่าพวกเราก็เสียสุดความสามารถแล้วเนาะ
ด้านทศตวรรณศรีปานกุนซือกิเลนผยองกล่าวว่าไม่ใช่เกมที่ง่าย
เพราะล้านช้างยูไนเต็ดยังเคยชนะบุรีรัมยูไนเต็ดในศึกแม่โขงคลับ
ซึ่งจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดและเล่นเกมรุกตามสไตล์ของเมืองทอง
ส่วนธีรสินแดงดากัปตันทีมเมืองทองและเมซิเจชนาทิพย์สงกระสินก็บอกว่า
จะเล่นเต็มที่เพื่อให้แฟนบอลชาวลาวได้ชมเกมที่มีคุณภาพ หวังว่าเป็น
มที่ดีแล้วก็ให้แฟนบอลชาวประเทศลาวได้ม่วนคักๆ หวังว่าแฟนบอลที่มาดูวันนั้นก็จะได้สนุกกับฟุตบอลที่ที่เราจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถของเราครับม่วน ม่วนบ่ ทั้งนี้รายได้ ห้าแสน บาทจากค่าบัตรเข้าชมจะมอบให้กับกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาของลาวต่อไป